อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้ที่คุณบอกว่าชักดาบ
ชักดาบของจริงดาบญี่ปุ่นห้าพันห้า
เข้าไปในร้านของมือสองญี่ปุ่นเดินวนสำรวจถูกจิตถูกใจอันนี้
แล้วคุณดูเอามาไพ่หลังเดินวนไปล็อกนั้นล็อกนี้
ท้ายที่สุดเอายัดใส่เสื้อยัดใส่กางเกงด้านหลังแบบนี้
พี่ไม่กลัว มันเสียบหลังเสียบก้นเหรอ เออแต่นี่เรียกว่าชักดาบจริงเพราะไม่จ่ายเงินครับ ขโมยไปเลย เออ
ใช่ค่ะแล้วนี่พนักงานเขามารู้เพราะอะไรของในร้าน
พออะไรมันหายไปเขาก็ต้องรู้ใช่ไหมว่าเฮ้ยอันนี้ขายไปแล้วเหรออันนั้นขายไปแล้วเหรอ
พอมาเปิดกล้องวงจรปิดนี่เห็นพฤติกรรมชัดเลยค่ะ
แล้วดาบมันแพงไว้นะ ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยที่ใส่กางเกงขาสั้นเนี่ยเขาเดิน
หยิบมีดดาบญี่ปุ่นแล้วเห็นพฤติกรรมของเขาไหมทำเนียนอะ
ดูเหมือนกับแบบไม่มีอะไรดูของแล้วก็ยัดใส่เสื้อยัดใส่กางเกงออกจากร้านไป
นี่คือที่ร้านนาคายามะนะคะเขาขายของมือสองอยู่แถวแถวราชพฤกษ์ที่นนทบุรี
พนักงานขายเนี่ยเล่าให้ฟังว่าจริงก็ทำงานกันตามปกตินะ
แล้วก็ไปเดินดูในร้าน มีดดาบญี่ปุ่นสักครึ่งเมตรที่มันเคยวางอยู่ตรงนี้
หายไปไหนอะครับมีดดาบนี้ห้าพันห้าร้อยบาทก็เลยมาถามเธอเธอ
อันนี้มีลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเหรอถามเพื่อนพนักงาน พนักงานทุกคนส่ายหัวไง
ก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดเหตุการณ์มันเกิดตอนเที่ยงของเมื่อวันที่สิบห้าที่ผ่านมา
ผู้ชายคนเมื่อกี้คนนี้คุณผู้ชมน่าจะอายุประมาณสักไม่เกินสามห้าไหม
มาเลือกซื้อสินค้าแล้วก็หยิบมีดดาบที่วางโชว์อยู่บนหลังตู้ไปครับ
พนักงานของร้านบอกไว้ด้วยนะจริงติดป้ายเตือนเอาไว้ว่าที่ร้านมีกล้องวงจรปิด
ถ้าขโมยสินค้าเนี่ยมีความผิดนะแต่คนร้ายก็ไม่กลัวเลยอะ
มาก่อเหตุแบบนี้คงจะมาดูลาดเราเอาไว้แล้วแล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหม
จริงลูกค้าคนนี้นะเป็นคนที่ มาซื้อของ
เคยมาซื้อของที่ร้านอยู่แล้วด้วย ใช่ เป็นเหมือนลูกค้าประจำนะ
ค่ะแต่รอบนี้ทำไมมาก่อเหตุแบบนี้แล้วที่ร้านเขาก็น่าสงสารเหมือนกัน
มีคนขโมยของทุกวันแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล็กน้อยคุณ
ราคามันไม่ได้แพงมากก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความ
แต่รอบนี้เอาไปตั้ง ห้าพันห้าร้อย ก็เลยบอกผู้จัดการร้านให้แจ้งตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีแล้วนะคะครับ